ของสภาพอากาศที่จังหวัดเลยครับฝนตกตั้งแต่บ่ายเมื่อวานนะฮะจน
ถึงเมื่อเช้าเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์รถจักรยานยนต์ลื่นถล
พลิกคว่ำจนเสียหายต่อทรัพย์สินและบาดเจ็บไป สามสิบ คันคุณผู้ชม
คือเกิดเนี่ยเกือบทุกอำเภอของจังหวัดเลยนะฮะไม่ใช่เกิดที่จุดเดียวนะครับ
สาเหตุมาจากว่ารถบรรทุกขี้ยางทำน้ำยางไหลลงถนนสะสมเป็นเวลานานครับ
เมื่อฝนตกแน่นอนครับถนนก็ลื่นทำให้ผู้ขับขี่ที่สัญจรผ่านไปมาโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไม่ชำนาญเส้นทางนี้ครับ
ขับมาด้วยความเร็วทำให้รถนั้นลื่นถลายจนไม่สามารถบังคับรถยนต์ได้
ทางด้านของกู้ภัยและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องออกไปช่วยเหลือตลอดทั้งวันทั้งคืนครับ
เบื้องต้นก็ได้รับแจ้งมาจากผู้บาดจากเหตุการณ์นี้ว่ามีแต่ผู้บาดเจ็บแต่ก็ไม่มีได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนที่จังหวัดนครนายกค่ะ อาสากู้ภัยสว่างอริยธรรมสถานเข้าช่วยเหลือคนขับ บาดเจ็บขาขวาหักติดคาอยู่ที่ซากรถนะคะ
โดยเป็นอุบัติเหตุรถบรรทุก หก ล้อ สอง คัน ชนท้ายกันที่บริเวณแยกถนนสุวรรณสอนก่อนถึงแยกศิลาทอง ฝั่งขาเข้าในเขตเทศบาลค่ะ
คนขับรถบรรทุกคู่กรณีเล่าให้ฟังค่ะว่าเขาจอดรถติดไฟแดงคือเตรียมที่จะไปส่งของที่จังหวัดปราจีนบุรี
จากนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนรถถูกชนค่ะก็เลยลงไปดูก็ปรากฏว่าเห็นรถบรรทุกอีกฝ่ายชนเข้าที่ด้านท้ายรถตัวเองแล้ว
ส่วนเด็กรถคันต้นเหตุบอกว่า ตัวเองมาจากพุทธมณฑลสายสี่จะนำของไปส่งที่อำเภอประจันตคามปราจีนบุรีเหมือนกัน
สาเหตุเนี่ยคาดว่าฝนตกถนนก็เลยลื่น รถบรรทุกก็มีน้ำหนักมากก็เลยเบรกไม่อยู่ พุ่งชนท้ายรถอีกคันทำให้คนขับบาดเจ็บค่ะ
ตำรวจภูทรท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีตรวจสอบเหตุรถโดยสารสายกรุงเทพประจวบไปชนท้ายกับรถบรรทุกสิบล้อ
สอบถามคนขับรถตู้โดยสารทราบว่า
ออกมาจากจังหวัดประจวบคิริขัน
รับนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยศิลปากร
มีผู้โดยสารพร้อมคนขับรวมแปดคนครับมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
สุดก็มีรถตู้โดยสารมาชนท้ายตำรวจก็กำลังสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จนะครับ
ส่วนคนบาดเจ็บเจ็ดคนสาหัสสองคน
ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลส่วนคนขับนั้นก็ปลอดภัยดีครับ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดตากค่ะคุณผู้ชม
วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วของการระเบิดภูเขา
บริเวณถนนสายตากแม่สอดหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเอ็ด ดอยผารกาตำบลพะวอนะคะ
โดยจุดการขยายเส้นทางจากสองเลนเป็นสี่เลน
เพื่ออำนวยการจราจรในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย
ก็คือจะสิ้นสุดที่แค่วันนี้นี่แหละค่ะ
และจะมีการเริ่มระเบิดอีกครั้งก็คือวันที่ สี่ มกราคมปีหน้าเลย
ส่วนเช้านี้ก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาหลายชั่วโมงนะคะ
ถนนก็ลื่นเกิดอุบัติเหตุหลายจุดเหมือนกัน
รวมถึงบริเวณดอยผารกามีรถเสียหลักตกถนน
เพราะดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ